คุณผู้ชมเรื่องนี้ตามความคืบหน้าต่อค่ะอันนี้พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อวาน
เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้กรณีเหตุการณ์ที่ชนบุรีค่ะ
ที่มีผู้หญิงคนนึงทะเลาะกับแฟนนุ่มแล้วก็หนีออกจากบ้านไปยืนหลบฝนอยู่
แล้วก็มีวัยรุ่นมาทักมาบอกเดี๋ยวช่วยนะ
ไปอยู่โรงแรมไหมล่ะมายืนตากฝนทำไมเดี๋ยวออกค่าโรงแรมให้
เธอก็ไปกับเขาปรากฏว่ากลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้
เคาะประตูขอเข้าไปในห้องแล้วพยายามจะลวนลามเธอ
เธอโทรบอกแฟนนุ่มแฟนนุ่มมาช่วยกลายเป็นแฟนนุ่ม
ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
มึงออกมาคุย

กลัว
มึงเป็นไง ฮะ

It's

ไอ้รอกูช่วย
นี่ค่ะเป็นช่วงท้าย

วงจรปิดภาพที่เป็นคลิปต่างๆเหล่านี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
มค่ะ ทีมข่าวของเราเนี่ยได้รับการร้อง
เรียนมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งบอกว่าตอน
ตีสองสาม๐ของคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
มในบอลอายุยี่สิบเอ็ดปี
เลาะกับนางสาวอ้อยอายุสิบเก้าแล้วอ้อย
หนีออกจากบ้านไปยืนหลบฝนอยู่ข้างทาง
มีชายแปลกหน้าสามคนผ่านมาทำทีเป็นช่วยค่ะทำทีเป็น
คนดีชวนคุยบอกมายืนตากฝนอยู่ทำไม

จ่ายค่าโรงแรมให้ด้วยแปดร้อย แต่พอหลังจาก

เชื่อยอมไปกับเขาในเต๋าย้อนกลับมาหาเธอ
ที่โรงแรมมาเคาะประตู

ไม่ได้แม่ล็อกแม่ล็อกประตูจะมาอีกที
ตีสี่แน่แล้วเพื่อนกลับไปหมดแล้ว
ขอเข้าไปในห้องได้ไหม น้องก็หลง
เชื่อเปิดประตูให้เข้าไปค่ะ
โอ้โหพอในเต๋าเข้าไปในห้องถอด
สื้อผ้าเลย นุ่งผ้าขนหนูเลย อ้างว่า
ก็เปียกฝนไงฝนตกตัวเปียกต้อง
ถอดเสื้อผ้าออก เธอก็เริ่มรู้สึกแปลก
เริ่มกลัวไปหลบในห้องน้ำ และมันเริ่มผิดปก ครับ
ติหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะในเต๋าเคาะประตูห้อง
มีชายแปลกหน้า๓คนผ่านมาทำทีเป็นช่วยค่างทาง
พี่สะพ้ายและแฟนนุ่ม ให้มาช่วย จังหวะรอแฟน
ช่วยเธอออกมาจากห้องน้ำทำเป็นแบบ คุย
ชวนคุยนี่ตอนที่แชทส่งข้อความไปขอ
ความช่วยเหลือนะคะครับทำเป็นคุยกับในเต๋าเพื่อ
ที่จะประวิงเวลาจะได้ประวิงเวลา
รอแฟนนุ่มให้มาช่วย แต่ในเต๋า
เริ่มคุยแบบแทะโลมลวนลามผลักเธอลงบน
เตียงโอ้โหเธอกลัวมากกลัวจะถูกข่ม

รอคนมาช่วยอะค่ะฟังเสียงผู้
เสียหายนะคะ หนูออกมาแล้วใช่ไหมพี่สะพ้ายจะ

มาจับแขนเราอะ มาจับมาหอมหอมตรงแขนเราอะ
พี่พอนี้หนูก็เลยแบบพยายาม

ขืนหนูตอนนั้น ทีนี้ค่ะด้าน

เสียหายรวมถึงในจรที่เป็นเพื่อนกับบอล
พี่สะพ้ายของบอลไปช่วยนะคะ
พอไปถึงโรงแรมอ้อยเนี่ยเธอก็
วิ่งออกมา ผ่านไปสักสิบถึงสิบห้านาที

พี่ชายเต๋าอะค่ะ อันนี้คือเนี่ยค่ะตอนกำลัง
ไปเต้พี่ชายเต๋าขับเก๋งไปโรง
แรม แล้วก็ยิงปืนค่ะยิง

ฟ้าก่อนนะคะทำให้กลุ่ม
บอลกับญาติญาติก็วิ่งหนีกัน ที
นี้ค่ะตัวในเต๋าออกมาจากห้องดึง
ผ้าเช็ดตัวออกไปสมทบกับในเต้
พี่ชาย หลังจากนั้นในเต้ ยิงนัด
ที่สองกระสุนทะลุกระจกโรงแรม
นัดที่สามนัดที่สี่ยิงไล่

เสียหายอะค่ะโอ้โหแล้วตัวในเต้
พี่ชายของเต๋าอะด่าผู้หญิงด้วยนะด่า
ฝ่ายหญิงขึ้นอีขึ้นอะไรเธอก็วิ่ง
หนีย้อนกลับเข้าไปในโรงแรมเต้กับเต๋า
วิ่งตามไปกระทืบในบอลแฟนนุ่มของเธอ
ค่ะหลังจากนั้นก็หนีกันไป
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับในบอลนะคะยัง

โชว์แผลให้ดูถูกยิง
ที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัด

หางตาซ้ายเย็บไปห้าเข็ม
หลังหูซ้ายเย็บไปอีกหกเข็ม
กลางหัวเลยอีกสามเข็มค่ะ
ถูกรุมกระทืบไงคะถูกยิงด้วย
บอลบอกว่ามันแรงเกินไปหรือเปล่าอะ

จังหวะที่วิ่งไปนั่นคือตามเราไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็วิ่งล้มเขาก็ตามไป
ล้มแล้วก็ไล่ยิงยิงไปเรื่อยจนนัด

ล้มอยู่ ล้มปุ๊บเลยทีนี้
ผมก็พยายามลุกขึ้นมาอีก

พอเขาขี่รถชะลอมามองดูผม
แล้วเขาก็ผ่านไป แล้วผมเห็นรถเก่งอีกคันนึงขี่มา
ผมก็นึกว่าชาวบ้านแถวนั้นในใจผมก็คิดว่าอยากให้เขาช่วยอะไรอย่างเงี้
ไปพาส่งโรงพยาบาล ผมก็เลยพยายามลุกขึ้นมาอีก
วิ่งไปหารถคันนั้นวิ่งไปเปิดประตูปุ๊บมันไม่ใช่ชาวบ้าน
มันเป็นพักพวกเขา ที่ตามมาทีหลัง เปิดประตูมาก็ที่เขาก็กระทืบเลย
ลูกก็เลยเป็นแผลที่หน้าที่หัวใช่ไหม
ใช่ลุมเลยสามสี่คนได้ครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปโรงแรมที่เป็นที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ใกล้โรงแรมแล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนตอนช่วงที่เกิดเหตุ
นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงปืนประมาณสี่นัด
เห็นคนเจ็บวิ่งมาหลบอยู่ข้างบ้านเขา
ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์แต่จับใจความไม่ได้ว่าคุยอะไรค่ะ
เห็นแม่ผมด้วยว่าเห็นคนร้ายไหมอะไรแบบนี้แม่ผมบอกว่าไม่เห็นอะไรแบบนี้ครับ
โทรศัพท์หลังตรงนี้แต่จับใจความไม่ได้ว่าคุยอะไรกัน ครับผม แล้วอีกไม่นานตำรวจก็เข้ามาก็เข้ามาหารอบนี้ก็มาถามแม่ผมด้วยว่า เห็นคนร้ายไหมอะไรประมาณนี้แม่บอก เป็นผู้ชาย
ไม่เห็นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ตอนที่เขาที่วิ่งไปแล้วกระทืบกันอย่างนี้เห็นไหม ไม่เห็นครับไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย แต่รู้ว่ามันมีเขายิงกันตรงนี้
แล้วก็อีกคนนึงโดนกระทืบสลบ

ไม่ครับมาแค่แอบแอบนู่นแอบนี่
อย่างนี้ แต่ก็วิ่งเข้ามาในนี้ ครับผม
ทีมข่าวของเราไปดูต่อนะคะจุดที่ผู้เสียหายเขาบอกว่า
หนีออกจากบ้านทะเลาะกับแฟนแล้วไปยืนหลบฝนนะคะ ครับ
ตรงนี้ค่ะนี่คือวงจรปิด
จะเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายนี่นะคะ
เห็นไหมคะของอ้อยผู้เสียหายแล้วก็รถของในเต๋า
ที่ทำทีเป็นคนดีมาชวนคุยจะช่วยเหลือพาไปโรงแรมอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลองดูว่าระยะทางจากจุดตรงนี้
ไปถึงบ้านของผู้ก่อเหตุมันห่างกันขนาดไหน
มันก็สักกิโลกว่าได้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของทางฝั่งในเต๋าและในเต้
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนที่เป็นพี่น้องกันนะคะ
เจอแม่ของทั้งคู่แม่บอกว่า
ไม่ได้อยู่บ้านค่ะแม่เพิ่งรู้ข่าวหลังเกิดเหตุวันหนึ่ง
ชาวบ้านมาเล่าให้ฟังนักข่าวก็เลยถามว่า
แล้วลูกชายแม่ไม่ได้คิดจะมอบตัวหรืออะไรเหรอ
แม่บอกว่าถ้าเขาอยากมอบตัวเขาก็คงมอบเอง
ก็เลยไม่รู้ว่าจะติดต่อมอบตัวอะไรไหมใช่ไหมแม่
เพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุบอกว่าสองสามวันก่อน
ก็เห็นในเต๋ามาที่บ้านนะคะก็ขับรถส่งของตามปกติ

ส่วนในเต้พี่ชายหลังเกิดเหตุก็ไม่มาอีกเลย

เขามีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน
ออกตามหาตัวทั้งในเต้และในเต๋าสองพี่น้องค่ะ
นายอนุชาพันกุ้ยอายุสี่สิบปี

นายรังสรรพันกุ้ยหรือในเต๋าอายุสามสิบหกปีเป็นน้องนะคะ

ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
เรื่องของการครอบครองปืนและพาปืนไปในที่สาธารณะ
ตำรวจบอกว่าเร็วนี้ได้ตัวแน่นอนค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์จริงนะครับ
ไว้ใจใครไม่ได้จริงคนแปลกหน้าเนี่ยอย่าไว้ใจ

ค่ะคือน้องผู้หญิงน้องเขาก็ยอมรับว่าน้องเขาโลกสวย
เขาก็คิดในแง่ดีว่าเออมีคนมาช่วย

บอกจำเป็นบทเรียนแบบโอ้โหจำจนวันตายเลย